ยังคงมีอีกหนึ่งสีสันค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะถึงวันออกสลากแบบนี้นะคะ
ก็คือการหยอดเลขเข้าไปในหลุมตัวบึ้ง

ได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันเพียบ
หลายคนก็ถูกรางวัลเป็นเหตุให้มีนักเสี่ยงโชคค่ะ
แห่ตามกันไปเป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ติดตามกันได้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินค่ะ
บ้านน้ำพุงสามัคคีตำบลเต่างอย
อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
หลังจากชาวบ้านที่นี่ถูกรางวัลสลากกินแบ่ง

โดยเชื่อว่าพญาเต่างอยนั้นให้โชคให้ลาบ
ทีมข่าวจึงเดินทางมาดูให้เห็นกับตา
ซึ่งก็ได้พบว่ามีชาวบ้านเดินทางมาไม่ขาดสาย
รูปปั้นพญาเต่างอยถูกสร้างขึ้นให้เป็น
สัญลักษณ์ของอำเภอเต่างอยเมื่อปี สองพัน
จากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน
เพื่อเป็นศูนย์กลางของคนในชุมชน

การยืนหรือนั่งในที่สูงกว่าระดับพื้นปกติ
และคำว่าเต่างอยจึงหมายถึงเต่าที่กำลังอยู่
บนที่สูงกว่าระดับริมตลิ่ง

บอกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ก่อนที่จะพากันมาตั้งหมู่บ้านที่นี่

จนกลายมาเป็นชื่ออำเภอในปัจจุบัน
ตรงนี้จะเป็นความศรัทธาความเชื่อ
ของของส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลที่มีความเชื่อ
บางคนก็มีอาจจะเล่าต่อสืบกันมาว่า
พญาเต่างอย อาจจะมีการให้ อะไรก็แล้วแต่
ที่ไปขอบนบานศาลกล่าวที่อยากจะได้ประสบความสำเร็จ
อย่างนี้ก็มีปากต่อปากเล่าต่อกันไป
นะครับก็เลยมีผู้ศรัทธาที่จะมาขอ โดยเฉพาะโชคลาภ
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ต้องการ
ที่อยากจะให้บรรลุความสำเร็จในชีวิตของตนเอง
ความเป็นอยู่ความเจ็บป่วย
แม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่ตนเองปรารถนาที่อยากจะให้เป็น
ชาวบ้านที่ถูกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมา
มีการบอกต่อกันว่าพญาเต่างอยไปเข้าฝัน
บอกให้นำตัวเลขที่หน้าอกไปซื้อรางวัล

ชาวบ้านจึงนำน้ำแดงและผักบุ้งมาถวาย
และเชื่อว่านอกจากพญาเต่างอยจะให้โชคให้ลาบแล้ว
ยังสามารถขอพรในเรื่องต่างๆให้เป็นผลสำเร็จได้ด้วย
รูปปั้นพญาเต่างอยมีความสูงประมาณสามเมตร
และจะมีพระพุทธรูปรอบๆกระดองเต่าจำนวน สิบสอง องค์

สี่ ค่ะ ถูกหนึ่งสี่ แซวเลขมาจากที่ไหนครับ
ก็ฝันก็เลยซื้อหนึ่งสี่ค่ะ

ไม่ถูก ไม่ได้

เขาถูกก็เลยอยากมาดู

ถูกรางวัลและไม่ถูกรางวัลนะครับ
อยู่ที่ว่าใครจะมีบุญหรือโชคลาภ
ที่ทำมาเป็นทุนสะสมจากชาติปางก่อนหรือชาตินี้
เอาเป็นว่าสนุกกันแต่พองาม
อย่าต้องทำให้เดือดร้อนตัวเองจนกลายเป็นหนี้เป็นสิน

พบว่ามีประชาชนที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่

มาขอพรจากพญาเต่างอยเพื่อเป็นสิริมงคล
รวมถึงการขอโชคขอลาบด้วยนะครับ
หากพญาเต่างอยสามารถดนบันดาลได้จริง
ก็ขอให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีได้โชคได้ลาภตรงนี้ไปด้วยนะครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ